เราก็คงต้องรู้จักผลงานของอินเดียให้ดีด้วยนะครับ
ซึ่งแน่นอนเราอาจจะได้อ่านจากหลายสื่อแล้วนะครับ
ก็เป็นชาติที่เตรียมความพร้อมค่อนข้างจะดีในการแข่งขันครั้งนี้
เพราะฉะนั้นไปรู้จักทีมชาติอินเดียกันหน่อย
ก่อนที่จะแข่งขันกับเขาในวันนี้นะครับ
ก่อนการแข่งขันบอลโลกเลยนะครับ สองพันสิบแปด ในรอบคัดเลือกของโซนเอเชียเนี่ย

คือถ้าสมัยก่อนถ้าพูดไทยกับอินเดียเราเหนือกว่าเขาเอาพูดง่าย
คือณเวลานี้เนี่ยคือเราก็จะมองอย่างนั้นอยู่นะ

ตอนนั้นอยู่๑๗๒แล้วก็ลงแข่งบอลโลกรอบเข้าเลือกโซนเอเชียรอบแรก

หลังจากนั้นอินเดียเก็บใช้ชนะอย่างต่อเนื่อง

ทำอันดับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่เก้าสิบเจ็ดของโลก
ในเวลาเพียงแค่สามปีเสร็จจากการแข่งขัน

ต้องบอกว่าน่าจับตามองก็คือศูนย์หน้าของเขา

ซูนิลเชตรีนะครับโอ้โหวัยสามสิบสี่ปีแล้วนะ
แต่ว่าเป็นดาวยิงสูงสุดอันดับสองของโลกเลยนะครับ

แล้วก็มีสิทธิ์ในการทำประตูในนามทีมชาติเท่ากับใครรู้ไหม
ตัวเขานั้นนะครับก็คือเชตรีเนี่ยยิงไปหกสิบห้าประตู
ก็ว่าง่ายแหละครับลงเล่นเนี่ย
ซูนิวเนี่ยเล่นไปหนึ่งร้อยสี่นัดยิงไปหกสิบห้าประตู
จำนวนนัดในการเล่นให้กับทีมชาติ
คือจอมถล่มประตูที่ยังเล่นในปัจจุบันนี้เป็นสถิติโลกนะ

แต่ว่าเป็นรองดาวสันโวของทีมยิงไป ยี่สิบสอง ลูกนะครับ
ซึ่งเขาก็ไม่ได้ลงเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียใต้เช่นเดียวกัน
ส่วนผู้เล่นคนอื่นก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในชุดที่พวกเขาไม่ได้แชมป์เอเชียใต้
ก็คล้ายกับโทรเมนต์บ้านเราคืออาเซียนคลับฝั่งเรานะครับ
ก็จะมีวิชาวคีธซึ่งเป็นประตูดาวรุ่งในวัย
รวมถึงอนิรุธทาปาเพลเมเกอร์คนสำคัญครับ
โอ้ประตูเขาตัวสูงด้วยนะคุณผู้ชมนะ
มิรวรรณรายวัชนะครับเฮ็ดโค้ชทีมชาติไทยก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้น่าสนใจนะ
บอกว่ารู้สไตล์การทำทีมของสตีเฟนคอนสแตนตินเฮดโค้ชของอินเดียคนปัจจุบันเป็นอย่างดี
ถ้าพูดถึงในอดีตนะครับเมื่อปีสองพันเก้าสมัยที่
รายวัชนั้นคุมทีมชาติกาน่าลุยศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนแอฟริกาใต้ครับเขาเคยคุมทีมดวนกับทีมของสตีเฟ่นเนี่ย
ซึ่งในตอนนั้นสตีเฟ่นคุมทีมชาติซูดานอยู่
แล้วไปเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายปรากฏว่าทีมชาติกาน่าของรายวัช
ที่คุมอยู่ในตอนนั้นชนะไปสองต่อศูนย์ทั้งนัดเย่าแล้วก็นัดเยือน
ก็พูดถึงความหลังนะครับซึ่งน่าจะกลับมาดวนครั้งนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
วันนี้เกมแรกเจออินเดียชนะในโอกาสเข้ารอบก็มี
วันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าในทีมร่วมสายของเราเนี่ย
ทำได้เพียงแค่เสมอเพราะฉะนั้นวันนี้คู่นี้ใครชนะมีโอกาสสูงมากที่จะเข้ารอบ
แล้วก็มีโอกาสที่จะได้อันดับดีด้วยในการที่จะลุ้นผ่านเข้ารอบต่อไปนะ
ก็ต้องเชียร์กันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ง่ายที่สุดที่เราเจอในรอบนี้
ดังนั้นควรจะต้องเก็บสามคะแนนแบบสวยงามด้วยนะครับ